ในนั้นที่เราเห็นคลิปกันแล้วก็ออกมาโพสต์ให้ดูเลย

เขาก็กักตัวเองสิบสี่วันอยู่กับบ้านทำอะไรบ้างยังไง

อนุญาต วิดีโอคอลสวัสดีค่ะโอสวัสดีครับ สวัสดี้ ค่ะ

ลอตเตอรี่งวดนี้ถูกบ้างไหมคะเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อพลาดไหมคะ

เป็นไงบ้างคะถูกบ้างไหมคะงวดนี้เจ้าพ่ออยู่แต่บ้านเนี่ยค่ะ

ตัวไม่เป็นไรค่ะมีหนูเป็นเพื่อนนะคะพี่
ถามค่ะ กักตัว มีเป็น เพื่อนไหมฮะ
ค่ะกักตัวเป็นไงบ้างคะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย
กักตัวก็เหมือนได้อยู่กับตัวเองดีอะครับแล้วก็
เอ่อได้ทำความสะอาดบ้านทั้งบ้านได้เล่นเวทอยู่บ้าน ค่ะ
ได้วิ่งอยู่บ้างออกกำลังกายเหมือนเดิมครับแต่ว่า
แต่ว่าคือจริงๆแล้วไปตรวจมันก็เป็นลบแล้วอะครับแต่ ว่า อ่า
ที่บอกว่าเราต้องกักตัว เองเพราะว่า ค่ะ
เชื้อมันจะอยู่ของเราประมาณสิบกว่าวันใช่ไหมตอนนี้ก็
ถ้าถ้าเรารวมเจอพี่แมทครั้งล่าสุดตั้งแต่วันที่

ก็ประมาณเกือบสิบวันแล้ว แต่ก็ ค่ะ
แต่ก็โอเคครับเพื่อนบ้านน่ารักเพื่อนบ้านก็เอาอาหารมาส่งให้ที่บ้าน
หน้าบ้านมาแขวนไว้ผมก็บอกว่าให้ให้แขวนไว้หน้าบ้านนะครับ
เผื่อเผื่อจริงๆเราเราเรา เป็นเราก็จะได้แบบ ค่ะ
ไม่ไป ติด ใครอีกอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้ว ไม่จริงๆแล้วถามว่าเราจะเป็นไหมค่ะ อืม ป้องกัน คนอื่น
ก็มีโอกาสมีโอกาสได้แต่ว่า
เราไม่อยากให้เป็น ภาระเราก็ไม่อยากโทษ ค่ะ
ไปถึงพี่แมทธิวด้วยว่าเฮ้ยพี่แมททำไมถึงเอาเอาอะไรมาติด
หรือหรือเอามา เอามาแพร่ ระบาดในใน ในที่เราซ้อมมวยกัน ค่ะ อืมค่ะ
เพราะว่าจริงแล้วไม่อยากไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกครับ

เพราะพี่แมทเขาก็ระวังตัวเองพอสมควร
เพราะว่าก่อนที่บิ๊กแมทจะประกาศประกาศประกาศว่าตัวเองเป็นเนี่ย
เขายังบอกเลยนะว่าวันที่สิบสามคือวันที่ปิดค่าย
แล้วเขาจะล้าง เขาจะ ล้าง ล้างล้างค่ายทั้งหมด อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พอกำลังค่ายบ่ายสองปรากฏบ่ายสามเขาประกาศเลยว่าเป็น
เราก็แบบเฮ้ยเราเราถามว่าเราก็เราก็ช็อกนิดนึงแต่เราก็บอกว่า
พี่แมทคงไม่ได้อยากเอาพวกเราเอามาติดพวกเราหรอกเราก็
เราก็คุยกันในกลุ่มที่แบบเป็นนักมวยค่ะ
เราก็บอกว่าไม่ไม่มีใครโทษเลยพี่แมทก็จะมาขอโทษขอโพย
เราบอกพี่ไม่ต้องขอโทษพวกผมเลยพวกพี่ดูแลตัวเองเลย อื
พี่ดูแลรักษาตัวเองให้หายแล้วกลับกลับมา ซ้อมมวยกันอะไรอย่างเงี้ยครับค่ะ อื

แล้วตอนนี้มีอาการอะไรยังไงไหมพี่อาร์ตสำหรับตัวพี่อาร์ตเอง ไม่ คือ
คือปกติเนี่ยเวลาผมทำงานผม จะได้นอนน้อย ค่ะ
แต่แต่มีสองวันนี้จะมีเจ็บคอนิดนึง
เพราะว่า เวลาถ้าเกิดผมนอนนอนนอนเต็มที่อะ

คือจะนอนอ้าปากแล้วก็เหมือนแบบอาการมีอาการแบบ คอแห้งนิดนึงอะไร คอแห้ง
แต่ว่า ร่างกายร่างกายปกติหมดทุกอย่าง เป็นเหมือนกัน
เมื่อวานก็ลอง test ตัวเองเกี่ยวกับโควิด
เขาบอกว่ามันจะมันจะทำลายปอดใช่ไหมครับ
แต่อันนี้เป็นข่าวจริงหรือไม่จริงอย่าเพิ่งไปเชื่อนะฮะ
เมื่อวานผมก็ลองอยู่บนลู่วิ่งประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ก็ปกติก็ก็ไม่ได้มีอาการแบบหอบเหนื่อยค่ะ
ยังหายใจ ปกติ อืม กับปกติเลยอะไรปกติปกติ อืม

ยังเล่น เวทก็อยู่บ้านอยู่แล้ว ค่ะ
ก็ประมาณสักสี่ สามสี่โมงเย็นเนี่ยผมเล่นเวทแล้ว อืม
แล้วก็ผมก็จะวิ่งช่วงประมาณหัวค่ำ
แล้วก็ เปิดซีรีส์ดูก็วิ่งแบบชั่วโมงหนึ่งเงี้ ค่ะ

ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะ
ยังไงก็เดี๋ยวออกมาวันไหนเจอกันคะเนี่ย

ผมน่าจะออกจากบ้านได้ประมาณวันศุกร์วันศุกร์วัน เสาร์ในประมาณเนี้ยครับ อา
ได้ค่ะเดี๋ยวส่งพี่แจ๊กกะ รีนไปหาพี่อาร์ตเลย คือตอนนี้โอ้

วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากด้วยนะคะ ขอบคุณ

จะบอกว่าหายไวก็ไม่ได้นะเขาแข็งแรงอยู่แล้วนะคะ
แรงออกกำลังกายอยู่บ้านก็ดูแลตัวเองไปนะคะ